ทีนี้ทางฝั่งทนายของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะฮะ
นี่เป็นทนายชุดปัจจุบันล่าสุดนะ

ตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่าเหล่ายูทูปเบอร์ที่ไปตามติดชีวิตลุงพลเยอะขนาดไหน

ช่อดอกไม้เลยว่าเยอะขนาดไหน
นี่คนนี้นี่สองเครื่องไปเลย
แต่บางคนเขาก็ไม่ได้มีหลายช่องหรอกนะแต่ว่าบางทีเขาเผื่อไว้แบบ
เครื่องซ้ายแบตหมดเครื่องขวายังอยู่
เดี๋ยวช่องเขาแบบมันจะขาดสัญญาณไปอย่างนี้
คือแหมขออนุญาตนะคะคือภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เรานำเสนอข่าวเรื่องของคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่แถลงข่าว
กับภาพลุงพลกับป้าแตนแถลงข่าว บรรยากาศมันต่างกันมากเลยนะ อืมอ่านี่อันนี้เขามีดอกมงดอกไม้ใช่ไหม ก็แล้วแต่มุมมองนะ คือตราบใดที่คำพิพากษาของศาลยังไม่ออก อืม ค่ะ
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดี
ใช่แต่ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็คือผู้เสียหายไงเพราะลูกสาวก็เสียชีวิต
ก็เหมือนที่คุณแม่เขาบอกอะ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเขาก็ไม่สามารถ เรียกคืนชีวิตของลูกสาวเขาได้ละ อืมค่ะ

ใช่แค่อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะเห็นความแตกต่างเฉยเนอะ
แต่ทีมข่าวก็เลยเทียบภาพให้ดูต้องไปขออนุญาตใช้สถานที่แถลงอะไรแบบนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทนายความของลุงพลและป้าแตนเนี่ยก็คือทนายเบิ้มนายสุรชัยชินชัยนะครับ
เป็นหัวหน้าทีมทนายความทนายเบิ้มสายแว่นนี่นะฮะที่มีไมค์อยู่ตรงกลางนั่งข้างป้าแตนเนี่ยนะฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับทนายเบิ้มจากสำนักกฎหมายธรรมรังศรีนะฮะก็แถลงข่าวพร้อมกับลุงพลป้าแตนนั่นแหละหลัง
จากไปฟังการเลื่อนแล้วก็นัดใหม่ของศาลเป็น ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกา
ทนายเบิ้มบอกว่าคดีของลุงพลที่มีข้อหาฆ่าคนตายเนี่ยนะฮะซึ่งมีโทษถึงจำคุกตลอดชีวิต
ตามระเบียบของตุลาการศาลยุติธรรมต้องส่งสำนวนร่างคำพิพากษาไปยังสำนักงานอธิบดีอัยการภาคสี่
ที่ดูแลพื้นที่ทางภาคอีสานจังหวัดมุกดาหารเพื่อให้ตรวจสำนวนก่อน
พร้อมกับยืนยันว่าการเลื่อนอ่านคำพิพากษาไม่น่าจะกระทบอะไรกับรูปคดี
ประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกต ในการต่อสู้คดีเนี่ยนะฮะทนายเบิ้มบอกว่าหนึ่งเลยก็คือน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ย
เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้ยังไง พอหลายคนบอกเดินขึ้นไม่ได้หรอกโอ้โหทั้งชันทั้งสูง
ย่าเยอะมันเป็นเขาอะจะขึ้นไปได้ยังไงเด็กสามขวบทนายเบิ้มบอกว่าก็อาจจะเดินตามสุนัข
ก็คือเจ้าปลาส้มไปก็ได้ เพราะว่าชมพู่เขาสนิทกับสุนัขที่บ้านคือเจ้าปลาส้ม
โดยทางทนายเบิ้มบอกว่าอันนี้ไม่ได้แบบวิเคราะห์แบบวิเคราะห์ไปเองนะ แต่ในการแบบ ต่อสู้หักล้างคดีเนี่ย ค่ะ
ทีมทนายความของลุงพลเนี่ยถึงขั้นเชิญครูฝึกสุนัขมาสอบถามเลยนะฮะ เพื่อเอาข้อมูลไปต่อสู้คดี
พบว่าหากเด็กเป็นคนให้อาหารสุนัข ซึ่งสุนัขมันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของ
ใครให้อาหารมันเนี่ยมันก็ผูกพันกับคนนั้นเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าในวันเกิดเหตุคือสิบเอ็ดพฤษภาคมเมื่อปีหกสาม
น้องชมพู่อาจจะเดินตามเจ้าปลาส้มเนี่ยขึ้นไปบนเขา หลังจากนั้นปลาส้มมันอาจจะหิวข้าว
มันก็เลยวิ่งหนีออกจากตัวเด็กวิ่งหนีลงมาก่อน เป็นเหตุให้น้องชมพู่เนี่ยถูกทิ้งเอาไว้บนเขา
จะกลายเป็นความผิดของเจ้าปลาส้มเหรอทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตอย่างนี้เหรอโทษสุนัขเหรอคะ
แล้ววันนี้เราไปหาปลาส้มก็ไม่เจอแล้วด้วย นี่อันนี้ทนายความของฝั่งลุงพล จะโทษสุนัขอืม
สู้คดีแบบนี้ เขาสู้คดีในข้อหักล้างหนึ่งเรื่องที่ว่าเด็กจะเดินขึ้นไปเองได้ยังไง
ทนายความบอกก็เดินตามหมาขึ้นไปนี่ไงแล้วหมามันลงมาก่อนเด็กลงมาไม่ได้
ทีนี้ไอ้ความสูงชันของภูเหล็กไฟเนี่ยต่อให้เดินตามสุนัขขึ้นไปเนี่ย
เด็กอายุสามขวบเด็กผู้หญิงค่ะจะก้าวเท้าจะแบบจะขึ้นความชันพวกนี้
หินโขดเลยโขดหินหินหน้าผาสูงชันเนี่ยขึ้นไปได้ยังไง
ทนายเบิ้มบอกว่าก็ขึ้นได้นั่นแหละแต่มันอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงหน่อย
เด็กก็เอาพลังงานจากไขมันแล้วก็จากตับในร่างกายนี่ไง
มันเป็นช่วงภาวะที่เด็กเนี่ยพอขึ้นไปแล้วต้องเอาชีวิตรอด
ซึ่งตามหลักวิชาการแล้วมันเกิดขึ้นได้ร่างกายเด็กสามขวบ
มันมีความยืดหยุ่นพอในการก้าวในการเดินเรื่องนี้เป็นไปได้
ทนายเบิ้มยังบอกว่ากรณีที่น้องชมพู่ที่แม่บอกว่ายังถอดเสื้อผ้าเองไม่เป็น
ค่ะอ่าตอนไปเจอร่างเนี่ยเสื้อผ้าถูกถอดออกหมดออกหมดเลยนะฮะ
แม่เด็กบอกถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้ทำไมเบิ้มบอกว่าเรื่องนี้ ได้ใช้การเบิกความเป็นนักพฤติกรรมศาสตร์
อันนี้เบิกความด้วยนักพฤติกรรมศาสตร์ ซึ่งได้ข้อมูลว่า
แม้ผู้ใหญ่จะไม่เคยเห็นเด็กถอดเสื้อผ้าแต่ลับหลังเด็กอาจจะทำได้ก็ได้ ยิ่งวันนั้นเด็กใส่กางเกงขาสั้นยิ่งถอดง่าย อืม
ประเด็นที่บอกว่าร่างกายของน้องชมพู่มีรอยขีดขวน
เรื่องนี้ทนายความลุงพลบอกว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดจากการถูกกระทำนะ
ในระหว่างที่เด็ก เดินขึ้นภูเหล็กไฟไปเนี่ยเดินขึ้นเขาไปเนี่ย
มันมีช่วงที่ต้องประชนภัยที่ต้องเอาชีวิตรอด
อาจจะไปโดนหนามแหลมคมไปโดนต้นพริกที่มีอยู่บนภูเหล็กไฟ
จนเป็นบาดแผลตามร่างกายก็ได้ค่ะแล้วต้องอยู่ตามป่าตามเขาไปเรื่อย
อยู่เพียงลำพังเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเด็กก็หมดแรงหมดลมหายใจ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า สุนัข พาน้องออกจากบ้านไป
แล้วมีเหตุให้สุนัขนั้น
วิ่งหนีออกจากน้อง จะหิวข้าว
หรืออาจจะ มี ข้อเท็จจริงหรืออะไรอื่นทำให้สุนัข
ทิ้งการที่น้องขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟ

เราก็เชื่อว่าเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมง
คือน้องผจญในป่าในเขาไปเรื่อยๆ
จนสุดท้ายก็ ไปหมดลมหายใจ
อืม นี่ปลาส้มมันจะสะดุ้งไหมเนี่ย

ไปตามหาไม่เจอนะไม่เจอนะไม่รู้มันยังอยู่หรืออะไรยังไง

ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยคือเมื่อสามปีที่แล้วนะ
แต่ปลาส้มมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกตอนนั้น นี่เอามันมีประเด็นอีกนะฮะความจริงมันมีโอ้โหประเด็นแบบเยอะแยะนะฮะ
ในการไล่สืบสวนหาหลักฐานต่างของตำรวจชุดทำคดีเนี่ยนะครับ
ก็แน่นอนว่าในที่เกิดเหตุที่เจอร่างของน้องชมพู่เนี่ยไปเจอกระจุกเส้นผมของน้องชมพู่นะครับ
เป็นกระจุกเส้นผมที่ถูกตัดด้วยค่ะสามสิบกว่าเส้นมั้งตอนนั้นรู้สึกจะสามสิบแปดเส้นนี่ฮะ
ทีนี้มันจะถูกตัดได้ยังไงคือถ้าเด็กเดินขึ้นเขาไปเอง
เด็กคงไม่เอามีดไปตัดกระจุกเส้นผมตัวเองมั้ง
หรือใครไปเจอก่อนเจอหลังอะไรยังไงไปตัดเส้นผมเด็กทิ้งไว้ได้ยังไงกระจุกหนึ่ง
ทนายความของลุงพลบอกว่าประเด็นนี้เส้นผมที่ขาดเนี่ย มันอาจจะเกิดจากเส้นผมของเด็กเนี่ยขาดเองแล้วถูกสัตว์ป่าเนี่ยกัดแทะก็ได้นะ
เช่นหนูเช่นแมลงสาป ก็มีการนำสืบหักล้าง นะกับทางฝ่ายโจทย์นะว่าถ้าเกิดว่าอ้าวมีคนเอามีดมีดพกอะไรพวกนี้ไปตัดเนี่ย
ยิ่งบอกว่าตัดผมไปเพื่อทำพิธีสะกดวิญญาณยิ่งไม่ใช่สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เอามาหักล้างในชั้นศาลไม่ได้
หลังเกิดเหตุลุงพลก็ไม่เคยทำพิธีสะกดวิญญาณใครทั้งสิ้น
ทีนี้พอเขาไปตรวจถึงบ้านลุงพลจำได้ใช่ไหมฮะที่ว่าไปค้นรถอะไปค้นบ้านอะ
แล้วไปเจอ ลักษณะเหมือนเส้นผมเส้นขน ที่บอกว่าเป็นเส้นผมน้องชมพู่อยู่ในรถลุงพล
นี่เห็นไหมฮะ เมื่อก่อนขับกระบะนะ วันนี้มาเอาผาด รถตู้หรูเลย
มันก็ระบุไม่ได้ว่าคือเส้นผมของใครแต่บอกได้แค่ว่ามาจากสายเลือดฝั่งแม่เดียวกัน
ซึ่งก็มี มีพี่น้องตั้งหลายคน รถที่ลุงพลใช้ทนายเบิ้มบอกโอ้โหลุงพลเนี่ย
เขาใช้รถเนี่ยเขาแทบไม่เคยล้างรถนะ แล้วหลานสาวคือน้องชมพู่เนี่ย
เขาก็ขึ้นรถลุงพลหลายครั้ง ลุงพลป้าแตนเนี่ยพาไปเที่ยวประจำ ค่ะ
ก็ไม่แปลกหรอกถ้าเกิดจะมีเส้นผมหรืออะไรยังไงของน้องชมพู่เนี่ยตกอยู่บ้าง กระจุกเส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุ ใครทำ ก็ไม่มีคนเห็นว่าใครทำ ใช้อาวุธอะไรทำก็ไม่มีคนเห็นพยานหลักฐานตรงนี้ของมีคม
ว่าเป็นใครบ้าง คือเส้นผมขาดนั้นน่ะอาจจะขาด เพราะถูกสัตว์ป่ากัดแทะก็เป็นได้ เช่นอาจจะถูกหนูกัด หรือแมลงสาบหรืออะไรสัตว์ป่ากัดทำให้ขาดก็เป็นได้
มีดพกสั้นอันนี้ ไม่พบ ดี เอ็น เอ ในมีดของจำเลยที่หนึ่งเลย
คือไม่พบดีเอของจำเลยที่หนึ่งหากจำเลยที่หนึ่งเป็นคนใช้มีดเนี้ยตัดเส้นผมนั้น
ทั้งหมดที่พี่อุ๋ยเล่าไปก็เป็นแนวทางในการต่อสู้คดีนะคะที่ทนายความทางฝั่งจำเลยให้ข้อมูลก็คือทนายของลุงพลและป้าแตน
แต่ทีนี้ทนายความของลุงพลและป้าแตนให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจค้นหาพยานหลักฐาน
การเข้าไปค้นรถอะไรแบบนี้ค่ะทนายมองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีข้อพิรุธหลายอย่าง ทนายบอกว่าตรวจรถทำไมไม่มีหมายค้น ตรวจพบอะไรทำไมไม่แจ้ง หรือฮะ อืม
เส้นผมเส้นขนมีดอะไรต่างๆเนี่ยที่ตรวจค้นพบเนี่ย ทำไมไม่แจ้งจำเลยว่าพบอะไรบ้าง ที่ผ่านมาก็พาลุงพลไปพบจิตแพทย์ ไปเข้าเครื่องจับเท็จ
มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติลุงพลไม่ได้มีจิตฟั่นเฟือนไม่ได้วิกลจริตอะไร ส่วนประเด็นมูลเหตุจูงใจทนายความมองว่า ลุงพลกับป้าแตน ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่
หรือการได้รับประโยชน์ใดๆจากการสูญเสีย ในครั้งนี้
ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า
นายชัยพล วิภาหรือนางสมพรหลาโพได้ประโยชน์โดยตรงใดๆ

ประการสำคัญอีกอย่าง
ก็คืออวัยเพศไม่ฉีกขาด
พรหมจารียังอยู่ครบวงสมบูรณ์
ประการสำคัญที่สุดก็คือ
ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยที่หนึ่ง
คือนายชัยพลวิพาในร่างของน้อง
นอกจากนี้ก็ยังไม่พบ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสอง
ในกางเกงที่น้องใส่ในวันเกิดเหตุด้วย
แต่สุดท้ายนะคะก็ต้องรอฟังคำพิพากษาของสารชั้นต้นนะคะ

ให้ดูบรรยากาศอีกสักหน่อยนึง

ก็แค่แบบมีแฟนคลับไปให้กำลังใจ

เมื่อวานเนี่ยผมได้คุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมท่านเป็นอายการนะนะ
เดี๋ยวขอดูข้อหาของลุงพลสี่ข้อหาหน่อยนะฮะ
คือที่ทนายไล่ไปก็ตามเหตุผลของทนายในการหักล้าง
แต่ทางฝั่งอาจารย์ปรเมฆเนี่ยวิเคราะห์ว่าอย่างนี้ฮะข้อสองเนี่ยฮะ
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบีดามารดา

แต่ถ้าเราติดตามเรื่องของน้องชมพู่มาตลอดเนี่ย
เราจะพบว่าไม่มีใครเห็นเลยนะ ค่ะ
คือน้องสดิ้งเองตอนนั้นก็อยู่ที่หน้าบ้านกับน้องสาว
อยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้านแล้วก็ยังเด็กอะ
แล้วน้องสดิ้งบอกน้องก็เล่นมือถือของน้องอยู่

ตอนนั้นก็เห็นชมพู่ว่าดูยูทูปอยู่
หันมาอีกทีเอ้า น้องหาย ค่ะ
ไม่มีใครเห็นเลยคนนู้นก็ไม่เห็นคนนี้ก็ไม่เห็น
หากันแบบปิดหมู่บ้านแบบปิดเขาหายังไงก็ไม่เจอ

แต่ใครพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ค่ะ
ทนายลุงพลบอกน้องเดินตามหมาขึ้นไปไง
แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่าเนี่ย พรากเด็กตรงนี้เนี่ย
นั่นแสดงว่าต้องมีประจักษ์พยานที่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวน

ไม่อย่างนั้นอายการเนี่ยไม่สั่งฟ้องศาล
มันต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักประมาณนึงเลยค่ะพี่อุ๋ย
ถึงจะผ่านด่านอายการแล้วก็ส่งฟ้องต่อสารได้ค่ะ
ไม่งั้นหลุดแน่นะพรากเด็กคือการพาเด็กไปใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
ดังนั้นคำถามคืออะไรคือหลักฐานที่แจ้งข้อหาพรากเด็ก

ถูกต้องอาจารย์ปรเมฆบอกแสดงว่าเขาต้องมีพยาน
มีประจักษ์พยานที่เห็นว่ามีจำเลยเนี่ยพาเด็กไป
ตรงนี้นะฮะความจริงก็จะเป็นคนที่เป็นตัวละครอยู่ในช่วงเวลาของบ้านกกอกอยู่แล้วนะฮะ
เขาบอกเขาไปกรีดยางอยู่ในช่วงสายวันนั้น
แล้วเขาก็เห็นแต่ว่าตรงเนี้ย พยานโจทย์ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นการปรากฏออกมาอย่างเป็นทางการว่า
เขาไปให้การแบบไหนยังไงเขาเห็นแบบไหนอะไรยังไง
ซึ่งจริงแล้วรายละเอียดเหล่านั้นมันก็เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีการเผยแพร่ให้นักข่าวได้รับทราบหรอก
เพราะว่าถ้ารู้ว่าหลักฐานมันคืออะไรมันก็จะยิ่งเป็นช่องว่างให้ทนายความของฝั่งจำเลยสู้คดี
อ่าเนี่ยวันนี้เขาก็เลยสู้อยู่เหมือนที่ทนายความฝั่งจำเลยเขาบอกใช่ไหม ใช่